ท่านหนึ่งเรียกร้องไปยังคุณเศรษฐาว่าย้ำได้ไหม
อยากทราบเหมือนกันจะได้เช็คเสียงได้ถูกนะฮะ
เรื่องนี้ทางด้านของคุณเสรีสุวรรณภานนท์สว
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยว่าอยากจะให้ออกมาเนี่ย
จุดยืนให้ชัดหน่อยว่าจะแก้หรือไม่แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เพราะเหมือนกับมีคนไปเจอคลิปตอนที่ไปหาทรงหาเสียงเหมือนพูด
คล้ายกับหนุนให้มีการแก้ไขหรือเปล่า
ล่าสุดทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังคุณเศรษฐานะครับ
ได้รับคำยืนยันบอกว่า หากเพื่อไทยเสนอชื่อตนเองในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งถัดไป
จะต้องไม่มีประเด็นเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างแน่นอน
ยืนยันว่าเพื่อไทยมีความชัดเจนมาตลอดเรื่องมาตรา๑๑๒
ถือเป็นปัญหาแล้วก็อุปสรรคสำคัญนะครับ
ทีนี้ก็ย้ำด้วยนะฮะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อไทยมีสิทธิ์เสนอชื่อคันดิเดตครั้งต่อไป
ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าจะต้องไม่มีการไปพูดถึงเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการแก้ไขมาตรา
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียงหนุนจากทางด้านของสวแล้วก็สสจากอีกหลายพักเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นความชัดเจนนะฮะในส่วนของคุณเศรษฐาที่ทีมข่าวเราตรวจสอบล่าสุดมานะครับ ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นการตอกย้ำผลงานในอดีตและแนวทางแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะคะ
เรียกว่าสร้างความคึกคักก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีจะมาถึงนะคะ
รวมถึงคุณทักษิณชินวัฒน์จะใกล้ก็ถ้านับถอยหลังไป

ก็มีการตั้งคำถามในเพจนะคะบอกว่า
ใครคือนายกไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยในดวงใจใครคือนายกในดวงใจนะคะ
ให้แฟนคลับเข้าไปร่วมแสดงความเห็นเหมือนกับเป็นการสร้างบรรยากาศ
ก่อนถึงวันลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี สี่ สิงหาคม
แล้วก็วันที่คุณทักษิณจะกลับไทย สิบ สิงหาคม
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะจากเพจเนี่ยจากโพสต์นี้คนก็เข้าไปแสดงความเห็นเกือบเก้าร้อยข้อความ
ก็เป็นไปตามคาดนะคะคือส่วนใหญ่บอกว่านายกในดวงใจคือคุณทักษิณ
และจำนวนไม่น้อยก็มีชื่อของคุณยิ่งรักชินวัฒน์ด้วย
มีคุณสมัครสุนทรเวศด้วยแล้วก็คุณสมชายวงสวัสดิ์ด้วย
มีข้อความให้กำลังใจเพื่อไทยเช่นไปแนวทางไหนก็ยอมรับได้
ขออย่างเดียวคือทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น มีบางข้อความเหมือนกันนะนะคะคุณก๊อฟ
เป็นข้อความสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ไปอยู่ในโพสต์ของเพื่อไทยด้วยเหมือนกัน
บอกว่านายกในดวงใจคือผู้มีใจฝักไฝ่ประชาธิปไตยโดยไม่เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง
ไปอยู่กับเขาเหมือนกันนะคะแล้วก็มีบางคอมเมนต์ก็เตือนพักเพื่อไทยว่า
ข้ามคั่วระวังหน่อยนะ บางข้อความก็ส่งหัวใจสีส้ม
สื่อถึงพรรคก้าวไกล ด้อมส้ม ด้อมส้มก็ไปตอบด้วยนะคะ ด้อมส้ม
สื่อถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะ
คลิปแรกเนี่ยก็จะเป็นข้อความภาษาอังกฤษอย่างที่เราเห็นในนี้ค่ะ
ซึ่งก็จะมีภาษาไทยด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจเพื่อไทยทุกคนนะคะ
ส่วนคลิปที่สองเป็นข้อความภาษาไทยนะคะสามข้อความนะคะ
จบปริญญาตรีต้องได้เงินเดือนอย่างน้อย สองหมื่นห้าพัน อยากมีเงินเก็บ
และอีกข้อความหนึ่งก็คือเงินเดือนต้องไม่ใช่เงินทอน
แล้วก็คลิปที่สามเนี่ยก็เป็นข้อความภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วก็มีภาษาไทยประชาธิปไตยต้องรับใช้ประชาชนนะคะ